ผมมีร้านอาหารแนะนำอร้อยอร่อย ได้วาเล

ถึงเวลาแล้วที่ผมจะนำเสนอของดีของเด็ดที่ร้านอาหารร้านนี้บอกเลยนะ
มันมีดราม่ามันโด่งดังในโลกโซเชียล

ถูกต้องอันนี้อยากจะให้ดูจริงเพราะอยากจะชื่นชมเจ้าของร้าน
เขาเนี่ยนะครับพาและฝ่ามรสุมชีวิตมา
แล้วตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าการเปิดร้านของเขามาสร้างความสุขให้ใครหลายคนด้วย

ไปดูก่อนแล้วค่อยมาซับน้ำตาครับ
และนี่คือป้าเล็กเจ้าของร้านควันฟืนเก้าบาท
หญิงสู้ชีวิตที่ทำงานหนักเป็นเสาหลักของครอบครัว
เราไปพูดคุยกับเขากันดีกว่าครับ

มันมีที่มาที่ไปยังไงทำไมเราต้องมาขายราคาเก้าบาทด้วย

ลูกสาวป้าอยากกินก๋วยเตี๋ยวป้าไปเก็บของเก่ากัน

เขาใส่ถุงน้ำให้ป้ามาถุงหนึ่ง

เขาบอกสามบาทจะมาเอาอะไรน้ำแข็งของขายไม่ได้มาขอ
ป้าก็เอองั้นก็ไม่เป็นไรให้น้ำเฉยๆก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
สาวป้าก็บอกหนูอยากกินน้ำเย็น

พ่อบอกว่าพ่อไม่มีตังค์หรอก
หนูไม่ไม่มีตังค์แม่เหลือเก้าบาท
อยากกินนะแม่ขอขอเส้นกับน้ำก็เฉยๆได้ไหม

เขาก็ว่าไปอีบ้าสกปรก

ป้าบอกป้าไม่ได้ขอลูกป้าขอซื้อเอาไปให้เด็กให้คนท้องกิน
ไปไปไปไปขอที่อื่นนี่ไม่มีให้หรอก ป้า อืม

ไปยกมือไหว้เขาหนูขอก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่ง
เขาบอกว่าไปสกปรกไปขอที่อื่น

น้ำสาดแล้วไม่ปาดไม่ปาดอ่อนเขาก็ปาดปาด
ไม้กวาดมาไล่อีกต่างหาก ป้าก็บอกว่าหนูป้ามีตังค์นะ
ป้าจะขายก๋วยเตี๋ยวนะเดี๋ยวป้าจะมาเรียกหนูหนูไปกินนะ
น้ำหน้าอย่างมึงหรือจะมีปัญญา
ป้าว่าทำไมหนูดูถูกคนอย่างนี้ล่ะลูกป้าก็ว่าอย่างนี้
ว่าสกปรกนี้ใครจะมากินของของมึง
เปิดร้านแล้วเนี่ยเห็นบอกว่าของเราเนี่ย
ไม่ธรรมดา ใช้เป็นเตาฟืนอย่างเดียวเท่านั้นเอง

คือมีขโมยมาขโมยมันไป
ก็เลยซื้อถังแก๊สพิคนิคมาสองใบ

มันก็หายอีกมันงัดจนไม่มีจะงัดแล้วหนู
คือเราใช้ฟืนใช่ไหมเราก็ต้องไปเก็บ
มันหนักนะแล้วป้าก็แก่แล้วอะ
ก็ไปช่วยกันเก็บพาหลานไปแวะ

ก็พาหลานไปบางทีก็ลูกเขยไป
ไปช่วยกันหาจนมืดนี่แหละ
เก็บร้านเสร็จก็มืดก็โพเพก็

ขายได้กี่จานวันหนึ่งที่แบบขายดีเลย

ทำไปล้างไปอะหนูจานเรามันมีแค่ห้าหกสิบใบเอง

เขาคิดแล้วเขาก็มาให้เราเอง เออเออบางคน
บางโต๊ะเขาคิดตังค์แล้วก็เอามาให้เราเองด้วย แต่ ได้
มันมีบางโต๊ะที่ ชักดาบว่าง่ายๆ เขาก็ไป

คือ ป้าเขามีความตั้งใจอะ
สำหรับคนที่ไม่มีมาขอกินป้าก็ให้กินนะลูก
สำหรับคนที่เราไม่มีเหมือนกับเราที่เราอดอยาก อืม
ไปยืนมองเขาเขากลับไล่เรา
อันนี้ใครมายืนมองป้าป้ารู้เลยว่าเออมองดูออกเลยว่า

ป้าป้ารู้เลยว่าเออเขาไม่มีแน่ล่ะ
แต่ละปีนะแต่ละยุคแต่ละสมัย

เราขายมาตั้ง สิบสี่ ปีไม่ยอมเปลี่ยนราคา
แล้วเนี่ยมาในยุคโควิดสิบเก้า มาค่ะ

ป้าก็ขายเก้าบาทจนป้าจะสิ้นลมหนู
จากการที่คนเรามันไม่มีจริงที่จะไปซื้อข้าวในวันนั้นนะ

ก็เลยมาเปิดร้านขายในทุกอย่างที่ราคาเก้าบาท

จากตอนนั้นถึงตอนนี้เปิดร้านวันแรกจนถึงวันนี้กี่ปีแล้ว

ขายดีมากจนคนเขาต่อคิวยาวไม่ต้องมีบัตรคิวเหรอ
ค่ะ คิวเรามีกี่คิว
โหเขียนคิวไว้ร้อยใบ

คุณผู้ชมเผื่อสนใจหมายเลขโทรศัพท์
คุณผู้ชมจะโทรมานะถ้าสอบถามเรื่องของสถานที่ร้าน
แล้วก็จะโทรมาสั่งคิวจองคิวอะไร

คุณผู้ชมก็ลองโทรมาได้นะครับ
เมื่อสักครู่ไปสั่งอาหารแล้วแต่ต้องใช้เวลานิดนึง

ว่าแต่ละโต๊ะแต่ละคนแต่ละลูกค้าที่เข้ามา

เริ่มที่คุณพี่ก่อนแล้วกันนะฮะแนะนำตัวเองหน่อยแล้วกัน
ชื่อแหววค่ะมาจากแม่กองค่ะ

ก็จากเฟซบุ๊คค่ะ จากใน Facebook

ตั้งใจจะมาทำบุญให้คุณป้าเขาด้วยเดี๋ยวกินเสร็จ

สวัสดีนะครับคุณตาสั่งอะไรวันนี้ ข้าวมันไก่

รอนานแล้วนะนี่รอตั้งแต่ตอนหนุ่มนะ

ข้างล่างไม่อยากคุยด้วย

ก็มาได้ตอนนี้ก็ สี่สิบ นาทีแล้วค่ะ สี่สิบ
นาทีเอาคุณผู้ชมเป็นคุณจะรอไหมสี่สิบนาที

อ่า

มันก็แบบเอ้ยมันมีด้วยเหรอร้านเก้าบาท

พอดีวันนี้แวะมาทำบุญที่วัดหนองหอย
ก็เลยมีโอกาสมาก็เลยแวะมา
คุณผู้ชมเมื่อสักครู่เนี่ยเราไปเจอแต่โต๊ะ

มันเข้มข้นมันถึง รสชาติอะค่ะ
นอกเหนือจากผัดกะเพรายังมีอย่างอื่นอีกไหม
เตี๋ยวต้มยำแล้วมีเย็นตะโฟก๋วยเตี๋ยวเรือก็มี
มีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่เขาจะมาที่ร้านแห่งนี้
ถ้าแวะมาก็อุดหนุนแกได้ค่ะกับข้าวอร่อยดีค่ะ
ก็คือแบบแต่จะรอนานหน่อยนึงเพราะว่าคนมันเยอะค่ะ
เนี่ยอิ่มท้องอย่างเดียวไม่พออิ่มใจด้วยนะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
คุณผู้ชมครับอาหารระวังเรียงรายอยู่แล้วนะ
ขออนุญาตถอดเฟสชิลออกมาก่อน
จะได้ไม่ปิดบังปิดกั้นความอร่อย
เอาล่ะอย่างแรกเลย ชอบอะข้าวมันไก่
เมนูที่สองนี่ส้มตำ
เมนูที่สามยำสามกรอบ

ยังไม่หมด ผัดกะเพราหมูสับ
โอเคนะใช้ได้
การเดินทางมาร้านควันฟืนเก้าบาท
จากกรุงเทพมหานครมุ่งหน้าสู่จังหวัดราชบุรี

เจอแยกโคกหม้อแล้วเลี้ยวขวา
ตรงไปประมาณสามกิโลเมตร

ตรงข้ามเพชรเกษมซอยสิบแปดเลยนะครับ

หรืออยากจะไปทานจริงกับร้านร้านนี้

คำว่าร้านควันฟืนเก้าบาทราชบุรี
แล้วร้านนี้ดังมากในโลกโซเชียลด้วยนะคุณชนะ